ไปดูเหตุการณ์เรื่องของฆาตกรรมกันก่อน
มีพยาบาลสาวคนหนึ่งเขาก็ขับรถออกจากบ้านไปเข้าเวรตอนสี่โมงเย็น
เลิกงานเนี่ยประมาณสักเที่ยงคืนได้ ค่ะ
จริงแล้วต้องถึงบ้านประมาณเที่ยงคืนครึ่ง
สามีเห็นเอ๊ะทำไมไม่ยอมกลับบ้านสักที

จนรุ่งเช้าตำรวจโทรมาบอกว่าเนี่ยนะ
ภรรยาคุณถูกฆ่าปาดคอเสียชีวิตอยู่ที่รถ
ซึ่งจอดอยู่ที่ฝั่งตรงข้ามของโรงพยาบาลครับ
ค่ะตำรวจบอกว่าต้องตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะคะ
แล้วก็เห็นผู้ชายต้องสงสัยเป็นผู้ชายรูปร่างทุ้ม

คือสามีของผู้เสียชีวิตบอกว่า

อาจจะมีผู้ชายมาติดพันธรรยาของตัวเอง

ซึ่งเขาก็ไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวอะไรหรอก
แต่ว่าในรถมีร่องรอยการต่อสู้
ถูกปาดคอถูกมีดแทงแต่ว่าทรัพย์สินผู้ตายอยู่ครบนะครับ
เหตุการณ์นี้ตำรวจทางด้านของตำรวจภูทรภาชีแล้วก็แพทย์เวรของโรงพยาบาลภาชี
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าไปตรวจสอบผู้เสียชีวิตในรถเก๋ง
โตโยต้าอัลติสสีขาวนะครับทะเบียนยหญิงชชิงห้าสี่สองหกกรุงเทพมหานคร
ก็จอดอยู่ในซอยฝั่งตรงข้ามโรงพยาบาลภาชีซึ่งเป็นที่ทำงานของผู้ตายนี่แหละครับ
อยู่ที่ถนนสายเอเชียภาชีอำเภอภาชีจังหวัดพระนครศรีอายุทยา
มีชาวบ้านเขาไปพบว่ารถคันนี้จอดอยู่ช่วงกลางดึกที่ผ่านมานะครับ
จากการตรวจสอบพบว่าประตูรถฝั่งคนขับเนี่ยไม่ได้ล็อกครับนะฮะ
รถก็ไปพบศพของหญิงสาวทราบชื่อต่อมาคือนางสาวศรีสุภางสุวรรณสินอายุสี่สิบแปดปี
เป็นพยาบาลประจำของโรงพยาบาลภาชีนะครับ
สภาพศพนั้นนอนคว่ำหน้าอยู่ที่เบาะหลังแต่ขาเนี่ยพาดมาถึงตรงกลางซึ่งเป็นช่องระหว่างเกียร์นะครับ
ที่ลำคอมีบาดแผลชะกันเหมือนถูกของมีคมปาดคอลึกมากครับ
และเบื้องต้นคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสี่ชั่วโมง
ตรวจสอบในรถรอบรอบรถเนี่ยพบรองเท้าสีขาวหนึ่งข้างอยู่ที่บริเวณที่วางเท้าฝั่งซ้าย
อีกหนึ่งข้างอยู่ที่เท้าของผู้ตาย
แล้วข้าวของในรถเนี่ยกระจัดกระจายเหมือนมีการต่อสู้โอ้โหค่อนข้างหนักเหมือนกันนะฮะ
ส่วนทรัพย์สินแก้วแหวนเงินทองนาฬิกาข้อมือของมีค่าของผู้ตายยังอยู่ครบทั้งหมด
แต่ว่ารถคันนี้เขาติดกล้องหน้ารถคนร้ายถอดเอากล้องไปด้วย
เพราะในกล้องมันจะมีทั้งภาพแล้วก็มีเสียงด้วย
สอบถามทางด้านของนายนัทเอกครามวิชิตซึ่งเป็นชาวบ้าน
ไปเจอศพผู้ตายเป็นคนแรกเขาเล่าแบบนี้
เมื่อเช้าเนี่ยประมาณสักเจ็ดโมงเช้าเขากำลังจะขับรถออกไปทำธุระ
แต่รถคันนี้ไปจอดขวางทางอยู่ออกไม่ได้ครับ
ก็เลยบีดแร่ให้คนขับขยับให้หน่อยแต่บีบตั้งนานก็ไม่มีคนออกมาขยับให้
สุดท้ายตัดสินใจลงไปดูซิแล้วก็ไปเปิดประตูฝั่งคนขับ
พบว่าไม่ได้ล็อกแต่สิ่งที่เจอคือไปเจอขาของผู้ตาย
แล้วก็ไปเจอศพของผู้ตายนอนคว่ำหน้าอยู่หลังรถ

ใครเปิดก็ ผมก็ให้ไอ้เจ้าของรถอะ คือ
มาเรื่องนี้ไอ้ไอ้ต้อยกับไอ้นั่นอยู่
ปิดเลย ก็ไม่ได้สังเกตอะไรใช่ไหมไม่ได้สังเกตอะไรไม่ได้ยุ่งเลยเพราะว่าผมขับออกมาไอ้ต้อยกับไอ้ไอ้อ้วนมันก็บอกให้รีบจ้าง ตำรวจ ไม่ แล้วเบาะนี้คืออยู่สภาพไหน ปรับหรือว่า แค่ขา แล้วก็ปิดแล้วก็แจ้ง เห็นเห็นแต่รูปขาแค่นั้น แล้วเป็น แล้วก็ปิดแล้วก็ไอ้ต้อยมันให้ไอ้เนี่ย วิ่งไปบอกไอ้คนในโรงพยาบาล
ทีนี้พอรุ่งเช้าสามีของผู้ตายก็ทราบเรื่องนะฮะ
ทางด้านของนายพัฒนาอ่วมเทศเป็นสามีของผู้ตาย
ก็เดินทางมาแล้วก็เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีบอกว่า
ภรรยาเนี่ยทำงานเป็นพยาบาลของโรงพยาบาลภาชี
สัปดาห์นี้เป็นเวรเข้าเวรสี่โมงเย็นถึงเที่ยงคืนนะฮะ
ปกติแล้วเนี่ยทุกวันเที่ยงคืนครึ่งต้องถึงบ้านแล้วแต่คืนที่ผ่านมาเนี่ย
ภรรยาไม่กลับบ้านสักทีก็เลยเป็นห่วงครับเอกใจนะฮะ
ออกไปตามหาเพราะว่าอาจจะกังวลนะฮะว่าขับรถไปชนหรือเปล่า
ประสบอุบัติเหตุหรือเปล่านะฮะแต่พอไปตรวจสอบแล้วก็ไม่เจอ
โทรศัพท์ไปสอบถามเพื่อนที่โรงพยาบาลก็บอกว่าเนี่ยทางด้านของภรรยาเนี่ย
ออกจากโรงพยาบาลนานแล้วเลิกงานนานแล้วนะฮะ
กระทั่งตอนเช้าเนี่ยตำรวจโทรมาบอกว่าเนี่ยนะ
ไปพบศพภรรยาถูกฆ่าปาดคอเสียชีวิตอยู่ที่ฝั่งตรงข้ามโรงพยาบาลที่ทำงานนี่เองนะครับ
ทางด้านนายพัฒนาก็บอกว่าเขาอยู่กินกันกับภรรยาผู้ตายมาเนี่ย
ประมาณสักสิบสี่ปีนะครับที่ผ่านมาไม่เคยมีเรื่องทะเลาะกันมาก่อนเลย
ไม่มีอะไรเลยครับเบื้องต้นคาดการณ์ว่าอาจจะมีจากเรื่องของปมชู้สาว
เพราะภรรยาเนี่ยอาจจะมีผู้ชายแอบชอบภรรยาชอบเล่นเฟซบุ๊ก
อาจจะมีการคุยกันไปแชทกันไปซึ่งเรื่องนี้เขาไม่ก้าวไก่กัน
ไม่ยุ่งกันไม่เคยถามมาก่อนด้วยเรื่องของเฟซบุ๊กนะฮะ
ไม่รู้ความเคลื่อนไหวอะไรเลยส่วนเรื่องของการชิงทรัพย์นั้น
ก็คงเป็นไปไม่ได้เพราะว่าทรัพย์สินของภรรยาอยู่ครบทั้งหมดเลย
มีเพียงกล้องวงจรปิดหน้ารถนะฮะซึ่งเป็นกล้องที่ติดอยู่ที่หน้ารถนี่แหละ
คนร้ายขโมยไปด้วยนะครับ ก็ถึงบ้านไม่เกินที่คืนครึ่ง
ทุกครั้งครับก็ผมตื่นมาตีสี่ครึ่งไม่มีแฟนผมอยู่ข้าง
ผมก็ไปดูรถก็ไม่มี ก็เลยโทรโรงพยาบาลโรงพยาบาลก็บอกว่า ขับสเปรย์ไปแล้ว
ก็เลยทาง มาโรงพักทางโรงพยาบาลก็เลยแจ้งว่าเจอรถแล้วนะครับก็เป็นศพ
บอกไม่บอกไม่มีเหตุบอกอะไรเลยแต่ ผมไม่มั่นใจเรื่องที่แกชอบเล่นเฟสเนี่ย
ไม่รู้ว่าไปเจอใครหรือเปล่าอะไรยังไงในส่วนตัวเขาอาจจะไม่บอกผมไม่แน่ใจนะฮะ
ข้อมูลเรื่องเฟซบุ๊คอย่างเงี้ยตัวพี่จะรู้ ไม่ไม่ไม่ยุ่งกันเลยครับเราจะไม่ก้าวก่ายกัน
โทรศัพท์ไม่ยุ่งกันนะครับกระเป๋าตังค์ก็ไม่ลื้อกันอาจจะมีใครมาแอบชอบหรือเปล่าแล้วนะ
อย่างเงี้ยผมไม่รู้นะไม่ไม่ไม่ได้ใส่ร้ายเขาเราไม่รู้จริงจริงแต่ว่า
ก็เดาก็น่าจะเกี่ยวกับลองเฟซบุ๊กอะเล่นกันบ่อยๆอย่างเงี้ย อืม
ตำรวจเขาก็เลยไปดูตามกล้องวงจรปิดนะฮะเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายจะเข้าไปก่อเหตุเนี่ย
ก็ไปพบภาพภาพหนึ่งคุณผู้ชมเป็นภาพชายของต้องสงสัยอายุสักประมาณเนี่ยฮะสี่สิบถึงห้าสิบปี
อันนี้คือรถของผู้ตาย ในภาพนี้จะเห็นมีชายท้วมคนหนึ่งเนี่ยสวมเสื้อสีขาวสะพายกระเป๋าเป้สีดำ ใช่ค่ะ
เป็นคนขับรถคันนี้ไปจอดเอาไว้ครับประมาณสักตีหนึ่งกว่า
เนี่ย ลงมาจากรถค่ะ รูปร่างตัวสูงใหญ่นะคะ เนี่ยฮะ นี่มาแล้วครับ ท้วมๆหน่อยเนี่ยคร
แล้วเอาผ้าเช็ดมือเนี่ยเช็ดมือไปตลอดเหมือนกับอำพรางลายนิ้วมืออะไรแบบนี้
แล้วก็ไปจับจับที่เปิดประตูฝั่งเนี้ยแต่ใช้ผ้าจับด้วยนะฮะซึ่งเขาจอดรถเสร็จปุ๊บก็ปิดไฟหน้าแล้วก็ออกไป
อย่างที่บอกไปว่าที่มือเขามีผ้าหนึ่งผืนนะใช้เช็ดมงเช็ดมือแล้วก็ดึงประตูฝั่งซ้าย
เพื่อไม่ให้มีลายนิ้วมือแล้วก็หลบหนีไปโดยที่ไม่เห็นผู้ตายลงจากรถมานะเลย
เอาภาพนี้ไปให้สามีผู้ตายดูซิเคยเห็นหรือเปล่า
เขาบอกว่าก็ไม่รู้จักไม่เคยเห็นมาก่อนก็เลยต้องเอาภาพนี้ไปให้บุคคลใกล้ชิดดูว่า
เคยเห็นผู้ชายคนนี้ไหมรู้จักหรือเปล่าแล้วก็สืบสวนกันต่อไป
แล้วก็ตามเส้นทางที่คนร้ายหลบหนีอาจจะมีภาพเพิ่มเติมด้วยนะครับ
ค่ะทีนี้ค่ะนักข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปคุยกับคนที่เขาอยู่แถวนั้น
ชาวบ้านในระแวกกันนะคะส่งคุณนัทธพงศ์เรฟสันเทียลงพื้นที่ไป
คนที่อยู่แถวนั้นก็ให้ข้อมูลว่าช่วงเวลาที่เกิดขึ้นไม่มีใครรู้เรื่องอะไรอะค่ะ
เพราะว่าช่วงกลางคืนที่ผ่านมาก็ไม่มีเสียงไม่มีเสียงทะเลาะวิวาท
ไม่มีเสียงดังไม่มีเสียงช่วงจังหวะการเกิดเหตุอะไร
แต่ทุกคนเอกใจในตอนเช้าเพราะว่าเห็นรถเก๋งสีขาวคันนี้ขวางทางเข้าออก
คนที่อยู่ในห้องแถวแห่งนี้เขาก็เดินทางยากก็เลยมีชาวบ้านคนนึงเดินเข้าไปดูที่รถ
ปรากฏว่าก็เห็นผู้หญิงใส่เสื้อสีขาวคล้ายกับชุดพยาบาลนอนก้มหน้าลักษณะแปลก
ก็เลยไปเรียกคนอื่นให้มาช่วยกันดูจนรู้ว่าโอ๊ยผู้หญิงคนนี้เสียชีวิตอยู่ในรถแล้วแน่
ก็เลยไปแจ้งเจ้าหน้าที่แต่ชาวบ้านเขาตั้งข้อสังเกตแบบนี้นะคะ
คนร้ายเนี่ยน่าจะฆ่าพยาบาลสาวคนนี้จากที่อื่น แล้วก็เอาศพใส่ไว้ในรถ ครับ
แล้วก็มาจอดรถทิ้งไว้ตรงนี้อะค่ะเพราะว่ากล้องวงจรปิดที่ได้เห็นเนี่ย
พอรถคันนี้จอดดับเครื่องคนร้ายเดินลงมาแล้วคนร้ายก็หนีไปเลย
ไม่รู้เลยผมอยู่ห้องท้ายสุดนู่นอะ ได้ยินอะไรเลย ในส่วนของ
ตอนเช้าก็คือมาก็เห็นรถจอดอยู่แล้ว รถติดเครื่องไหมครับ ส่วนเมื่อคืนนี้ ไม่มีเสียงอะไรเล็ดลอดออกมาไหม ครับใช่ ดับเครื่องอยู่ ไม่
ไม่มีไม่ได้ยินเลย เคยเห็นผู้ชายกับผู้หญิงคู่นี้ไหม ผู้ชายนี่ก็ไม่เคยเห็นใช่ไหม ไม่เคยครับ ครับไม่เคยไม่เคย
ไม่รู้สักคนห้องเขาอยู่ข้างไม่รู้เนี่ยเนี่ยเขาห้องขายของนี้ไม่รู้ไม่รู้สึกเลย สำหรับการไล่ล่าคนร้ายนั้นนะคะ
ตอนนี้ชุดสืบสวนภูทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและชุดสืบสวนสภ.ภาชี
ประชุมวางแผนติดตามคนร้ายแล้วก็เชิญสามีน้องสาวของผู้เสียชีวิต
แล้วก็คนในครอบครัวคนใกล้ชิดของผู้เสียชีวิตมาสอบปากคำทั้งหมดนะคะ
เพื่อหามูลเหตุจูงใจเบื้องต้นคาดว่าผู้ตายน่าจะถูกลวงมาฆ่าหลังออกเวร
ส่วนปมเหตุเรื่องชู้สาวหรือความขัดแย้งส่วนตัวก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบนะคะ
อกจากนี้ตำรวจได้ประสานขอกล้องวงจรปิดที่โรงพยาบาลเพื่อมาตรวจสอบ
เชื่อว่าบันทึกภาพขณะที่ผู้ตายออกจากโรงพยาบาลพร้อมชายต้องสงสัยได้
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานจะเก็บ ดี เอ็น เอ ในรถเพื่อหาเบาะแสของคนร้ายด้วยค่ะ
ครับ ส่วนศพของผู้ตายนะฮะก็คือนางศรีสุภางสุวรรณสินนะฮะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ส่งศพไปผ่าชนสูตรที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรตินะครับ
ปฐุมธานีก็คาดว่าจะอนุญาตให้ญาตินั้นติดต่อรับศพได้พรุ่งนี้ตอนเก้าโมง
หลังจากนั้นทางครอบครัวก็จะนำศพไปบำเพ็ญกุศลที่วัดมาโพตำบลระโสมอำเภออุทัย
จังหวัดพระนครศรีอายุทยาต่อไปนะครับ